ทุกผู้ชมครับวันนี้เสียโป้กับเนวัดดาวถูกควบคุมตัวทั้งคู่โดยตำรวจปอทครับ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ทั้งคู่ถูกจับกลุ่มตัวในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันทางคอมพิวเตอร์
พันธุ์ตำรวจเอกสุริวัตรดีพอรองผู้บังคับการปอทบอกว่า เสียโป้ หรือว่านาย อานนท์ชัดอานนท์
แล้วก็เนวัดดาวหรือนายมักครินพุ่มสะอาดถูกจับพร้อมกับพวกอีกสองคนนะฮะรวมเป็นสี่คน
หนึ่งในนั้นก็คือแฟนสาวของเสียโป้ด้วยนะครับกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เนื่องจากมีการใช้สื่อออนไลน์ลักษณะไลฟ์เฟซบุ๊กชักชวนประชาชนให้เล่นการพนัน
ถ้าทายถูกจะโอนเงินให้ทันทีระหว่างการไลฟ์สดนั้นก็มีการพูดคุยเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ลามกอนาจารย์
แสดงออกทั้งสีหน้าท่าทางเพื่อให้คนดูมีอารมณ์อยากร่วมเพศอะไรประมาณอย่างนั้นด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบการใช้เฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูปของเสียโป้
เฉพาะเสียโป้เนี่ยนะ ในการเชิญชวนให้คนเล่นพนันหรือว่าลามกอนาจารเนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคลิป ค่ะ
รวมแล้วการเล่นพนันเนี่ยเฉพาะพนันเนี่ยแบ่งเป็นแปดสิบแปดกรัม
เชื่อว่ามีการเล่นพนันอยู่เจ็ดสิบคลิปนะ ก็มีคนติดตามก็หลักหมื่น
เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุมัติหมายจับจากศาลนะครับแล้วก็ไปควบคุมตัวที่บ้านพักย่านเพชรเกษม
เนวัดดาวนี่ก็เป็นแก๊งที่เขามีฉายงฉายาอะไรของเขาในชุมชนหนึ่งก็ถูกจับเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่รู้เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะสำหรับสองคนนี้มีรายงานว่าทั้งคู่เนี่ยปฏิเสธการแถลงข่าว
ไม่ให้การอะไรทั้งสิ้นขอไปให้การในชั้นศาลนะครับขอปฏิเสธข้อหาแต่ทั้งคู่ตอนที่มาเจอกันที่ตำรวจควบคุมตัวมาเนี่ย
เนวัดดาวถามเสียโป้เอ้ามายังไงเนี่ย
โอ้โหแต่น่าจะหนักเลยนะตั้งหลายกรรมเกือบร้อยกรรมฐานความผิดนะโทษมันบวกบวกเข้าไปแล้วก็ในสำนวนคือระบุไว้ในสำนวนเลยว่าเป็นการกระทำความผิดแบบซ้ำซากอะ
โอ้โห เดี๋ยวรอดูต่อครับเพราะว่าเขาปฏิเสธนะครับ